ครั้งแรกติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดีฆ่าหันศพชายชาวสเปน
หลังจากเมื่อวานนี้ทางการกัมพูชามีการประสานทางการไทย
ว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายอาตูซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัย

วันนี้จะมีการนำตัวนางสาวปริศนาซึ่งเป็นแฟนสาวมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วย ใช่ค่ะซึ่งนางสาวปริศนาถือว่าเป็นอีกหนึ่งพยานบุก
ตำรวจจะนำตัวนางสาวปริศนาแสนอุบลนะคะพยานในคดีฆ่าหันศพนายดาบิดนะคะไปตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานมัดตัวนายอาตู
ผู้ที่ลงมือนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นายอาตูปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนคดีฆ่าหันศพนายดาบิดเบนาด

ช่วงเช้าวันนี้นะคะชุดสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เบิกตัวนายอาตูเซการาปรินเซปค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพนายดาบิต
ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหา
บนสถานีตำรวจนครบานบวรมงคล
ไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเพิ่มเติม
วันนี้จะมีตัวแทนจากสถานทูตสเปนประจำประเทศไทย
ร่วมสอบสวนสอบปากคำนายอาตูด้วยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

พร้อมทีมสืบสวนสอบสวนคดีฆ่าหันศพ

จากทางการกัมพูชาที่ส่งตัวนายอาตูให้กับทางการไทย
ทางชายแดนจังหวัดตราดเมื่อวานนี้
นายอาตูยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อหานะคะ
จึงทำให้วันนี้ตำรวจต้องเร่งสอบปากคำนายอาตูอีกครั้ง
ก่อนที่จะครบกำหนดการควบคุมตัวผู้ต้องหา
ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ

ทีมสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
นำตัวนางสาวปริศนาแสนอุบลแฟนสาวของนายอาตู
ที่ถูกตำรวจกันตัวไว้เป็นพยาน
ไปนำชี้จุดเกิดเหตุเพื่อที่จะหาหลักฐานสำคัญทางคดี
เพราะว่านางสาวปริศนาถือว่าเป็นพยานสำคัญ
ที่จะทำให้ตำรวจรู้ถึงสถานที่เกิดเหตุ
ฆ่าหันศพนายดาบิตในแต่ละจุด
ซึ่งคาดการณ์ว่าจุดที่ตำรวจจะนำตัวนางสาวปริศนา

ก็คือจุดที่นายอาตูนัดพบกับนายดาบิต
และจุดที่คาดว่าจะเป็นสถานที่ลงมือสังหาร
และแยกชิ้นส่วนของนายดาบิต
และหากการสอบปากคำนายอาตูวันนี้มีความคืบหน้านะคะ
ก็จะทำให้ตำรวจนั้นสามารถเชื่อมโยงจุดเกิดเหตุ
ในแต่ละจุดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ